คุณผู้ชมคะเรานำเสนอกันมาตลอดนะคะ
สำหรับงูที่ไปพบในคอหารในโถ
ครั้งนี้เจออีกแล้วแต่ไม่ใช่งูนะ

ใช่ค่ะน้องอายุเพียงสี่ขวบเท่านั้นนะคะ
ไปพบน้องมีสติดีมากนะคะ
ปรากฏว่าเห็นขณะก่อนที่จะนั่งลงปลดทุกข์กันนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าไปช่วยกันเนี่ยนะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยจังหวัดฉะเชิงเศร้า
นำอุปกรณ์เข้าช่วยจับลูกตัวเงินตัวทอง
ภายในบ้านเลขที่ สามสิบสอง หมู่ที่ สาม ตำบลบางวัว อำเภอบางปะกงค่ะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งจากนายธิรชาติวงแตง
อายุ ยี่สิบแปด ปี ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านบอกว่า
ลูกตัวเงินตัวทองมาโผล่ที่คอหาร
เกือบกัดลูกชายวัยสี่ขวบขณะที่กำลังปลดทุกข์
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็พยายามที่จะใช้บ่วงเชือกคล้องคอ
แต่ลูกตัวเงินตัวทองได้มุดหายลงไปในคอหาร
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยใช้น้ำราดลงไป
ขณะเดียวกันก็ไปเปิด ฝาบ่อเกรอะด้านหลังห้องน้ำจนพบลูกตัวเงินตัวทองตกอยู่ในบ่อเกรอะนี่แหละค่ะใช้เวลาก็เกือบสี่สิบนาทีจึงจะสามารถจับ

โดยพบว่าเป็นลูกตัวเงินตัวทองนะคะความยาวก็สักประมาณสามสิบเซนติเมตร
เจ้าหน้าที่คาดว่าก็น่าจะมาจากทางท่อระบายน้ำ
ก่อนมุดลงบ่อเกลอะแล้วก็ไปโผล่ที่คอหาร
เจ้าของบ้านเล่าแบบนี้บอกว่าขณะที่นั่งพักอยู่ในบ้าน
ลูกชายวัยสี่ขวบเดินเข้าไปเข้าห้องน้ำเพื่อที่จะปลดทุกข์หนัก
ระหว่างนั้นก็ก้มลงมองคอหารก็สังเกตเห็นอะไรผิดปกติ
โผล่ขึ้นมาจากคอหาดสายหัวไปมาไปมา
แล้วก็พยายามที่จะออกมาจากคอหารให้ได้
ด้วยความตกใจค่ะลูกชายเกรงว่าจะถูกกัด
ก็เลยร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ
กระทั่งคุณพ่อมาดูเพราะว่าเป็นลูกตัวเงินตัวทอง
จากนั้นก็เลยประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ให้มาช่วยจับไปทีไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะ